มาดูเรื่องของเกษตรทำเงินกันบ้างครับ

ไปดูสวนกระท้อนห่อที่จังหวัดลบบุรี

ถามว่าเฮได้ยังไงมีวิธีการเคล็ดลับยังไง
ทำให้กระท้อนนั้นเฮได้ขนาดนี้

เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่
ก็ทำเงินได้ง่าย
มาถึงลบบุรีต้องบุกสวนกระท้อนห่อ
เกษตรกรที่นี่เขามีของขวัญของฝาก
ให้เลือกซื้อหลากหลายเลยครับ

กระท้อนห่อลบบุรี
สร้างรายได้ให้กับชาวสวนกระท้อนปีละ

ด้วยรสชาติที่อร่อยถูกปากนักชิม
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ตำบลตะลุง
เพราะว่าเป็นพื้นที่ปลูกกระท้อนมากที่สุด

บนเนื้อที่ประมาณสี่ร้อยกว่าไร่
ในปีนี้กระท้อนห่อให้ผลผลิตมากกว่าทุกปี
กลุ่มแม่บ้านชาวสวนกระท้อนบอกมาว่า
สภาพอากาศดีอุณหภูมิ
และปริมาณน้ำฝนก็พอเหมาะให้ออกดอกออกผลได้ดีครับ
ผลผลิตของตำบลตะลุงปีนี้

ทำให้ผลผลิตเยอะมากขึ้น

มีคุณสมบัติพิเศษของดินรวดปนทราย
ทำให้กระท้อนรสชาติอร่อยลงตัวเลยครับ
ทั้งดินดีน้ำดีแบบนี้

แต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์ทุกลูกนะครับ
สะท้อนผลที่ไม่สวยลูกเล็กลูกเบี้ยว
หรือลูกแตกเราก็เอามาแปรรูปได้หลากหลายวิธีค่ะ
กระท้อนออกผลดกลูกไม่สมบูรณ์ไม่เป็นไร
ก็นำไปแปรรูปให้เลือกซื้อมากมายเลยครับ
ทั้งกระท้อนหยีกระท้อนคลุกบ๊วย
กระท้อนสามรสกระท้อนแช่อิ่ม
และเด่นสุดฮิตสุดก็กระท้อนลอยแก้วเลยครับ
เคยขายแค่ผลสดกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท
หรือสามกิโลกรัมร้อย
หลังนำมาแปรรูปก็เพิ่มมูลค่า
เพิ่มราคาสร้างรายได้เพิ่มขึ้น
กระท้อนทุกลูกไม่ต้องถูกคัดทิ้งเพราะเน่าเสีย
และลูกไม่สวยก็ราคาตกต่ำ
ทุกวันนี้ผลกระท้อนแปรรูป
สร้างรายได้ให้กับครอบครัวตลอดทั้งปี
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปเลยครับ

ก็เป็นเคล็ดลับของเขานะคะ